คู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงบ้านเรา
แต่เป็นนักแสดงหน้าเก่านะคะสำหรับแต้วนัทพร
สำหรับละครเรื่องล่าสุดที่ทั้งคู่ได้ประกบคู่กันเนี่ย
บอกเลยนะว่าเคมีเข้ากันสุด
แถมล่าสุดช่องก็ดูเหมือนว่าจะดันสุดตัว
เพราะว่าเตรียมส่งละครที่ทั้งคู่เล่นด้วยกัน
จ่อคิวลงจอตามมาติดเลย

ผู้ใหญ่น่าจะเตรียมดันคู่นี้ให้เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการ
เนื่องจากว่านางเอกคนดังเบลล่ารานีนางเอกคู่จิ้นของหนุ่มเจมส์
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเปลี่ยนไปควงคู่กับพระเอกรุ่นพี่อย่างโป๊บธนวัฒน์
โด่งดังเป็นพลุแตกไปซะแล้วค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ช่องนะครับที่วางผังมาแต่ผมว่าสองเรื่องนี้มันก็ต่างกันอยู่แล้ว ช่องพยายามดันคู่เราไหมคะ ผมว่ามันน่าจะเป็น ความบังเอิญซะมากกว่าครับเป็นความบังเอิญในระยะเวลาการถ่ายทำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จะมากกว่าจะมากกว่าเราอยู่ช่องเดียวกันอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าเขาเชียร์ใครหรือว่าเป็นกำลังใจให้ใครเป็นแฟนคลับใครผมมันก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากๆอยู่แล้วนะครับ อ่าสำหรับใครที่ลุ้นคู่นี้ก็ลุ้นกันต่อไปนะคะ
แต่เป็นแค่เพียงคู่จิ้นเท่านั้นนะคุณ
เพราะว่าเรื่องหัวใจพระเอกหน้าใสคนนี้ยังคงรูดซิปปาก
คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเออกำลังศึกษาดูใจกับสาวนอกวงการคนหนึ่งอยู่
แต่พอนักข่าวไปถามเขาก็ขอไม่พูดถึงเรื่องสาวคนสนิท
อีกทั้งยังออกตัวว่าขอเก็บเป็นเรื่องส่วนตัว
เจ้าตัวก็ย้ำว่าไม่ได้มีการบรับกันแต่อย่างใดนะคะ
ก็น่าจะมีพี่เกรทมั้งครับผมก็ได้เห็นอยู่แป๊บหนึ่ง
ตอนที่เขาให้บอกเขาบอกสัมภาษณ์
จริงเรื่องนี้ครับอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าเราไม่ค่อยได้แบบได้คุยกัน
หรือว่ายุ่งอะไรในเรื่องส่วนตัวสักเท่าไหร่นักส่วนใหญ่ก็จะมาแบบแค่พบปะเฮฮากันแค่นั้นเอง
ก็อย่างที่อธิบายไปแล้วทั้งหมดนะครับว่าก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอะไรพร้อมอะไรก็เดี๋ยวจะบอก
แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรหรอกครับผมไม่มีการบล็อกไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ
ก็ไม่มีประเด็นอะไรทั้งนั้นแหละนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
หนุ่มเขาทยอยเปิดตัวกันไงอย่างเกรทวรินทรก็กำลังศึกษาดูใจอยู่กับคุณหมอ
ซึ่งเป็นสาวนอกวงการเหมือนกันเจมส์จิรายุก็เพิ่งจะเปิดตัวว่าเออก็คุยคุยกันอยู่

คือหนุ่มเจมส์เนี่ยมีสาวแล้วนะมีสาวคุยแต่ว่าพอเพื่อนเห็นเนี่ยก็รีบคว้าตัวเอากลับบ้านอยู่เหมือนกัน
อยากให้ใครรู้นะคะไม่เป็นไรค่ะเรารอได้นะคะ